ทีมข่าวของเราตามเรื่องราวของชีวิตน้องฟ้าลูกจ้างหนุ่มวัยยี่สิบเก้าปีให้ต่อเนื่องเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าน้องฟ้าเหมือนได้ชีวิตใหม่แล้วเนาะ
หลังจากที่ถูกอดีตในจ้างอย่างเจ๊กั้งทำร้ายร่างกายจนบอบช้ำทั้งกายใจ
คือน้องฟ้าเนี่ยได้ชีวิตใหม่เพราะว่าหลายหลายหน่วยงานไปช่วยอืม

น้องไปจัดการเรื่องของบัญชีธนาคารที่ถูกเอาชื่อไปเปิดบัญชีแล้วเงินหมุนเวียนในธนาคาร
ยี่สิบสองล้านกว่าบาทนะ ใช่ค่ะ ที่เจ๊กั้งเอาชื่อไป
ยี่สิบสองล้านเหรอ จริงมีเงินหมุนเวียนนะแต่ตอนนี้เหลือไม่ถึง
นอกจากนี้นะคะเรื่องของใบหน้าที่บอบช้ำอะค่ะครับ
มีคุณหมอมาช่วยคลินิกศัลยกรรมมาช่วย อ่า
มาช่วยก็จริงแต่คุณหมอบอกเลยว่ามันใช้เวลามากนะ
คุณผู้ชมใบหน้าของน้องฟ้าเนี่ยคุณหมอบอกว่าต้องใช้เวลาในการช่วยฟื้นฟูเนี่ย
เป็นปีปีนะคะ ใช้เวลาเป็นปีจริงค่ะ เป็นปีนะฮะ
นอกจากนี้อยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราเดี๋ยวให้ดูคลิปด้วย
เป็นคลิปที่เชื่อว่าจะสามารถเอาผิดสามีของเจ๊กั้งได้ด้วย
เพราะว่าตอนนี้ที่โดนดำเนินคดีก็คือเจ๊กั้งกับในอ้วนใช่ไหมที่เป็นลูกน้องของเขาอะ มือขวา
สนิทเขา สามีของเจ๊กั้งอาจจะโดนดำเนินคดีด้วยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนะคะ
ค่อยไล่เรียงเหตุการณ์กันเราพาไปดูบรรยากาศที่นี่กันก่อน
สพอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะเมื่อช่วงสิบโมงครึ่ง
เราส่งน้องชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเราตามไปเกาะติดชีวิตน้องฟ้านะคะ
นายจิรวัตรเล้าสุวรรณอายุยี่สิบเก้า คือน้องฟ้าเนี่ยค่ะตอนนี้เหมือนได้ชีวิตใหม่
หลายคนหลายหน่วยงานหลายภาคส่วนช่วยเหลือนะคะทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะก็ช่วย
น้องฟ้าจะได้ทำบัตรประชาชนอ๋อเพราะว่าของเดิมทำไมรู้ไหมคุณผู้ชม
กั้งยึดไปหมดเลยอะ ใช่ เอาไปหมดเลย อ๋อเพราะเขาไปเปิดบัญชี
ใช่ไงไปทำอะไรหลายอย่างไง เอ๊ะแต่วันนี้ฟ้าดูกินคงกินข้าวคล่องกันนะ ใช่ใช่
ดูสดชื่นขึ้นเนอะนะดูแบบมีความสุขขึ้นนะคะครับ
บัตรประชาชนเนี่ยค่ะก็จะทำให้น้องฟ้าไปยื่นขอให้ธนาคารตรวจสอบและอายัดบัญชีทั้งหมด
ที่เจ๊กั้งเอาชื่อน้องฟ้าไปเปิดบัญชีเพื่อทำธุรกรรมทางการเงินไปตรวจสอบเช็คที่สั่งจ่ายเอาไว้ด้วย
ป้องกันกรณีที่อาจจะมีการนำชื่อน้องฟ้าไปรับผิดคดีอาญาหรือไปรับภาระหนี้สินแทนนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาฟ้าบอกว่าเจ๊กั้งพาไปธนาคารบ่อยมากเลย
โดยที่ฟ้าบอกผมไม่รู้เรื่องหรอกว่าให้ไปทำอะไรอะเจ๊กั้งพาไปก็ไปเจ๊กั้งให้ทำอะไรก็ทำให้
แล้วไปธนาคารอยู่หลายรอบจากการตรวจสอบเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
มีบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อของฟ้าเนี่ยนะคะสองบัญชีครับ
บัญชีแรกเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ชื่อจีรวัตรเล้าสุวรรณ
ก็คือชื่อจริงของน้องฟ้าเลยเปิดบัญชีเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับมีเงินหมุนเวียนกว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
ปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาท แปดสิบสอง สตางค์ ครับ
ธุรกรรมครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นก็คือ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
มีการโอนเงินหกหมื่นบาทเข้าบัญชี บัญชีใคร
บัญชีสามีของเจ๊กั้ง ส่วนอีกบัญชีค่ะ อ๋อ ครับ
เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ชื่อร้านฟอนต์ดีไซน์
น้องฟ้าเปิดบัญชีเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
บัญชีนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเงินหมุนเวียน
ยี่สิบสองล้านกว่าบาทอะ เออเงินหมุนเวียนเยอะมากนะคะ โอ้โห
แต่ตอนนี้เหลือแสนสองหกพันกว่า ฟรอนต์ดีไซน์จีรวัตร
ก็เป็นชื่อน้อง ฟ้าด้วยไง อืม เล้าสุวรรณ ชื่อของฟ้า
ทนายบอกว่าก็ต้องถามฟ้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืมฟ้าบอกว่าเจ๊กั้งอะเคยบอกแบบนี้ครับ
เดี๋ยวจะให้ฟ้าเป็นเจ้าของกิจการป้ายโฆษณานะ อืม
ก็พาฟ้าไปเปิดบัญชีก็แล้วกันนะ ก็เลยไปเปิดบัญชีธนาคาร ครับ
แต่เจ๊กั้งอาจจะหลอกใช้ฟ้าทนายบอกนะคะครับ
นายเกิดผลบอกว่าสันนิษฐานว่าฟ้าเนี่ย
อาจจะเซ็นสัญญาแทนแจ็คกั้งด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปตรวจสอบให้ละเอียด อืม
จะไปตรวจสอบธนาคารที่อื่นด้วยนะคะว่าบัญชีอื่นนอกจากสองบัญชีนี้
มีอีกไหมที่มีชื่อฟ้าเป็นเจ้าของแต่ว่าสองบัญชีเนี้ยที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปอะค่ะ
ทางทนายความเขาช่วยละขออายัดเอาไว้ก่อนครับ
จากบัญชีธนาคารมีเรื่องเช็คคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
ฟ้าเคยบอกว่ามีการเซ็นชื่อล่วงหน้า ทิ้งเอาไว้เนี่ยเช็คหลายใบมาก ครับ
ตรงนี้ทนายเกิดผลบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนของฟ้าหรือเปล่า
เพราะว่าเช็คเนี่ยต้องเป็นบัญชีกระแสรายวันแต่บัญชีเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็นบัญชีออมทรัพย์ทั้งคู่เลยนะคะ
เบิกเงินล่วงหน้าเอาไว้เท่านั้นเองค่ะ
ประเด็นในเบิกจ่ายล่วงหน้าไม่ห่วงหรอกผม

ที่มันไม่ถูกต้องอะไรหรือเปล่า
หรือว่าไปตกลงทำสัญญาแล้วไม่ปฏิบัติตามสัญญา
อาจจะเป็นปัญหาตามมาภายหลังว่าเป็นหนี้สิน
หรือเป็นหนี้ภาษีอากรหรือเปล่า

เงินทุนหมุนเวียนตั้งยี่สิบกว่าล้านมันถือว่าเป็นรายได้สูงนะ

ได้ทำร้ายน้องฟ้าด้วยนะครับ
นี่ค่ะเรื่องเงินเรื่องบัญชี

คือทนายเกิดผลบอกว่าสิ่งสำคัญที่จะตามมาก็คือว่า

มีคนมาฟ้องร้องอะไรเกี่ยวกับบริษัทต่างหรือว่าบัญชีต่างในชื่อของฟ้าไหม
ใช่อันนี้มันจะเป็นปัญหาในอนาคตค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ๊กั้งเนี่ยเขาได้จัดการเรื่องผสมภาษีอะไรหรือเปล่า
ไม่งั้นโดนภาษีย้อนหลงย้อนหลังอะไรขึ้นมาอีก

นี่ก็ต้องไปไล่แล้วต้องไปต้องไปสู้กันทางคดีความว่าฟ้ารู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง

ทีนี้ค่ะพอฟ้าเขาคุยกับตำรวจเรียบร้อย

มีน้ำอัดลมหนึ่งแก้ว
คือฟ้าเขาก็สามารถเคี้ยวอาหารได้ดีขึ้นนะ

แต่บางจังหวะก็ยังเงียบซึมยังมีความหวาดกลัวอยู่เล็กน้อยค่ะ
แต่น้องฟ้าก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะพูดอะไรเยอะอยู่แล้ว
พูดน้อยมากแต่ว่าเหมือนทานอาหารได้เยอะขึ้นกว่าปกติ
อืมอ่าท่านที่ติดตามชีวิตของน้องฟ้าอยู่นะครับ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะวันนี้

เหมือนกับโอ้โหที่เคยตกนรกทั้งเป็นเนี่ย

แต่มันก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ฟ้าจะต้องเดินหน้าต่อไป

วันนี้เนี่ยเราได้คลิปหลักฐานใหม่นะ
คลิปล่าสุดนะครับ

บ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้
ตรงนั้นคือบ้านของเจ๊กั้งนะฮะ
เจ๊กั้งกับในอ้วนตอนนี้ถูกฝากขังอยู่นะครับ
เจ๊กั้งเนี่ยเป็นคลิปที่กำลังทำร้ายน้องฟ้าอยู่ที่ริมรั้ว
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นี่ฮะ
ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย
จะนำไปสู่การเอาผิดกับสามีเจ๊กั้งได้ด้วย
เพราะเขาบอกว่ามีสามีเจ๊กั้งอยู่ด้วย

คือภาพมันอาจจะไกลหน่อยอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่

นี่แสดงว่าฟ้านี่โดนมาตลอด

พี่ชายเข้ามาเห็นน้องชายแล้วก็แบบไม่ไหวแล้ว

บุคคลในคลิปที่สวมเสื้อสีแดงกางเกงขาสั้น

ตีไปหลายครั้งนี่คือเจ๊กั้งนะ

เหมือนกับจะไหว้วอนขอให้
หยุดการตีหยุดการทำร้าย
กั้งก็โยนไม้กวาดทิ้ง

เอาไม้กวาดตีเตะตัดขาจนล้มฮะ

ตัวเธอกับน้องสาวเนี่ย

ตอนที่น้องฟ้ากำลังถูกทำร้ายร่างกาย

นี่ฮะ คือถามว่า

น้องฟ้าโดนไปถึงเมื่อไหร่ขนาดไหน
เขาบอกว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมา

อ้วนที่เป็นลูกน้องคนสนิทเท่านั้นนะครับ
สามีเจ๊กั้งก็ชอบทำร้าย

เวลาเจอคนอย่างเวลาเจอชาวบ้านชาวบ้าน

เห็นเหตุการณ์ที่เจ๊กั้งทำร้ายร่างกายน้องฟ้าแล้วเนี่ย

แต่ที่เอาคลิปออกมาเปิดเผยเนี่ยไม่ได้เจตนา

เจ้าของคลิปบอกว่าต้องการช่วยเหลือน้องฟ้า

ถ้าย้อนกลับไปได้ตั้งแต่ปีหกสิบ

ตอนนั้นสภาพยังหล่อเหลาหน้าตาดี

ที่เห็นเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย

ในพื้นที่เขาบอกเขาไม่อยากให้เจ๊กั้งเนี่ย

อยากให้ได้รับโทษกับสิ่งที่ทำลงไป

ก่อนหน้านี้นะครับตอนที่มาอยู่กับเจ๊กั้งใหม่
เขาก็ทำร้ายบ่อยอะ บ่อยอะ

ก็คือบ่อยมากแต่เราไม่รู้เหตุผลหรอกว่าเขาทำร้ายเพราะอะไร
คือให้เขารับผลกรรมในสิ่งที่เขาทำอะเนาะ
เพราะว่ามันเกินการที่จะเป็นมนุษย์ด้วยกัน

ก็โตมาก็ตั้งเยอะแล้วอะเราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ไหนที่แบบ
เพราะเราก็โตมาก็ตั้งเยอะแล้วว่าเราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ไหนที่แบบ

แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
ไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่า

แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
ร่างกายน้องฟ้าบ้าง หรือสามีเจ๊กั้งเขาอาจจะไม่

กั้งอยากจะชี้แจงอะไรก็ได้นะคะก็ดีนะคะ

แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ

แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ

แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
กับแม่ชีที่เคยเจอน้องฟ้า

ชีพัชราค่ะแม่ชีวัดน้อยเจริญ
ธรรมแม่ชีท่านบอกว่าช่วงเดือนมก
แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ

แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
หนีออกจากบ้านมาเดินมาทั้งคืนนะ

แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ

แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
สีดำมาที่วัดครับมารับน้องฟ้าไปเลย

โหน้องฟ้าในวันนั้นที่หนีออกจากบ้านมามา
อยู่ที่ห้องน้ำวัด แล้วพอคนมารับกลับ
ไปรับกลับไปเพื่อไปโดนทำร้ายขนาด

แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ

แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
แต่ในคลิปนี้มันก็ยังไม่ชัดนะว่ามีคนอื่นนอกจากเจ๊กั้งกับน้องฟ้าหรือเปล่าเนอะ
น้องเขาบริเวณแถวหน้าห้องน้ำนะเห็นแล้วก็มาแต่หน้าอากาศหนาวมากก็มีกรอดหมอนมีหมอนใบหนึ่งน้องเขาบริเวณแถวหน้าห้องน้ำนะเห็นแล้วก็มาแต่หน้าอากาศหนาวมากก็มีกรอดหมอนมีหมอนใบหนึ่ง
เขาเดินมาทั้งคืนแล้วมาเช้าที่นี่ที่วัดบอกว่านี่ออกจากบ้านมาเพราะว่านี่ออกจากบ้านมา
ก็โซมอะนะคะลักษณะเหมือนคนจรจัดแล้วก็ดูหน้าบวมเหมือนโดนต่อยมาแต่ก็ไม่ได้เห็นแผลอะไรเพราะว่าก็ปิดใบหน้าใส่แมท
สาธารณสุขอะค่ะนายสุพัฒน์อ่วมน้อยเขาก็บอกว่าวันที่เจอน้องฟ้าช่วงเดือนมกราคมปีนี้อะนะ
น้องฟ้าก็สภาพร่างกายคล้ายคนเร่ร่อนจริงมีแผลที่ปากผิวหนังผู้พอง
แต่น้องฟ้าบอกว่าหกล้มมาแต่พอเจ๊กั้งกับผู้ชายอีกคนนึงมารับตัวกลับไป
ฟ้าก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปล่อยไปครับ
เขาก็ยินยอมที่ว่าจะกลับไปถามว่าเนี่ยญาติเขาตามหาอยู่แล้วเขาจะมารับ
เขาติดต่อกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทางโน้นแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะมารับ
เขาขอแผนที่นะฮะขอพิกัดของวัดน้อย เราจะกลับไหมเขาก็บอกว่ากลับครับ
ก็ด้วยความที่พอเจ้าหน้าที่ถามว่าจะกลับไหมญาติจะมารับ

น้องฟ้าก็จำใจต้องตอบว่ากลับ ก็กลับไป
ทีมข่าวของเราไปที่ศาลาริมถนนค่ะในพื้นที่ตำบลทัพยาที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
เป็นสาราไม้ที่ตำรวจไปช่วยเหลือน้องฟ้าในวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังจากน้องฟ้าหนีออกจากบ้านเจ๊กั้งแล้วก็ไปนอนที่สาราสาราริมทางตรงนี้ค่ะ

หนีออกมาหมายความว่าน้องฟ้าพยายามจะหนีออกมาจากบ้านเจ๊กั้งหลายรอบมากนะคะหลายรอบค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับรองสารวัตรป้องกันปรับรามสพเมืองสิงห์บุรี
ก็เป็นคนในภาพนิ่งวันนั้นนะคุณผู้ชมที่ไปเจอน้องฟ้านั่งอยู่ที่สารานะคะ
ท่านก็บอกว่าวันนั้นเจอกับฟ้าที่สาราริมทางเพราะว่ามีคนแจ้งก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
น้องบอกว่าจะไปวัดบ้านยวดที่จังหวัดสิงห์บุรีก็เลยเชิญตัวไปขึ้นรถกระบะตำรวจจะเอาตัวไปส่ง
ต่อมามีผู้ชายคนหนึ่งมารับแล้วเขาก็คุยโทรศัพท์กับเจ๊กั้ง
อ้างว่าเนี่ยลูกน้องหนีมาหนีออกมาจากบ้าน
คนมารับก็คือในอ้วนใช่ไหม โอ้โห ใช่ไง
คุยโทรศัพท์กับเจ๊กั้งอยู่ปลายสายก็มาอ้างกับตำรวจว่าเนี่ยเป็นลูกน้องที่หนีออกมาจากบ้านจะรับตัวกลับ
น้องฟ้าก็เหมือนเดิมไม่กล้าปฏิเสธกลัวไง ยอมกลับไป ก็ยอมไปด้วย อือหือ
พอคิดว่าเป็นความจริงว่า คือเป็นญาติอย่างเงี้ยเป็นญาติเป็นนายจ้างที่ ที่เชื่อถือได้
ก็ให้เขารับตัวกลับไปครับก็ถาม ถามน้องฟ้าเนี่ย ว่า จะไปกับเขาหรือจะให้ตำรวจไปส่ง
เขาก็บอกว่าไปกับเขาเขาก็ไม่ได้ขอความช่วยเหลืออะไรครับ
คือถ้ารู้ว่าน้องเขาถูกทำร้ายอย่างน้อยผมก็ต้องประสานพื้นที่
ครับ เราต้องประสานพื้นที่
แต่ไม่มีท่าทีว่าจะขอความช่วยเหลือ

เพราะฉะนั้นสองสามครั้งที่น้องฟ้าหนีออกมาเนี่ย
คำถามของท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คือว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงเจ้าหน้าที่ที่เจอแล้วเนี่ย
ทำไมถึงไม่ช่วยไปเลยให้พ้นจากขุมนรกทำไมถึงปล่อยฟ้ากลับไปกับเขา
เพราะว่าพอถึงเวลาเจอในอ้วนหรือจะเจอใครก็แล้วแต่ลูกน้องของเจ๊กั้งที่มารับเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่หรือแม้กระทั่งตำรวจเองก็จะต้องถามความยินยอมจากเจ้าตัว
แล้วน้องฟ้าก็ด้วยความกลัวก็ต้องยอมกลับไป

อย่างตอนนี้กรณีเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าพอน้องฟ้าหนีออกจากบ้านปุ๊บเจ๊กั้งเขาโพสต์เลยนะ

โพสต์เฟซบุ๊คประมาณว่าตามหาคนหายอะไรแบบนี้
แล้วพอเจ้าหน้าที่เขาเจอเขาก็แจ้ง
แจ้งกันพอมารับกลับน้องฟ้าก็ไม่ได้บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยต้องส่งคืนไปแล้วก็ไปตรวจสอบประวัติก็เออ
ก็เคยอยู่ด้วยกันเคยทำงานที่บ้านเจ๊กั้งจริงอะไรแบบนี้ไงคะ
คำถามก็ตามมาว่าเอาแล้วทำไมฟ้าต้องทนขนาดนี้
คือฟ้าเนี่ยเหมือนกับว่าในใจเนี่ยเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าเจ๊กั้งเนี่ยเป็นคนที่มีบุญคุณกับเขามาก
ใช่เขาจะพูดตลอดเลยว่าเจ๊กั้งมีบุญคุณ
เสมือนเป็นแม่คนที่สองแม้จะถูกทรมานยังไงก็ตาม
เหมือนที่ท่านผู้ชมได้เคยเห็นภาพว่าน้องฟ้าเนี่ยเลี้ยงหมงเลี้ยงหมาให้กับเจ๊กั้งเนี่ย
เลี้ยงหมานี่โอ้โหยี่สิบสามสิบตัวนี่ไม่รวมแมวนะ
คือฟ้าเนี่ยมาอยู่บ้านของเจ๊กั้งบ้านเจ๊กั้งเนี่ยขายพวกอุปกรณ์ทางการเกษตร พวกเคมีทาง การเกษตรเนี่ยอยู่ที่สิงห์บุรี เป็นราย ใหญ่เลยล่ะนะฮะ เกิดเป็นขี้ข้านวดไป นวดให้ นานท่านน่
ก่อนหน้านี้คุณจรก็คือพี่ชายของน้องฟ้านะฮะมาทำงานเป็นลูกจ้างในบ้านของเจ๊กั้งก่อน
จากลูกจ้างเนี่ยเขาทำไปทำมาเขาก็คบหากันแล้วก็เป็นแฟนกับเจ๊กั้ง ค่ะ
เวลาต่อมาเนี่ย ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรยังไงกันหรือเปล่าแต่ว่าจรเขาบอกว่าขอลาออกแล้ว
ขอไม่อยู่กับเจ๊กั้งแล้วเขาขอไปทำงานที่กรุงเทพ
คือช่วงเวลาที่จรเขาคบหากับเจ๊กั้งเนี่ยก็เลยทำให้เจ๊กั้งเนี่ยเขารู้จักกับแม่แล้วก็รู้จักกับน้องฟ้าที่เป็นน้องชายของจรไปด้วย
พอจรจะไม่อยู่เจ๊กั้งก็เลยไปบอกแม่ของน้องฟ้าบอกว่าขอลูกชายคนเล็กมาอยู่ด้วยกันแล้วกัน
เพราะต้องการคนทำงาน เดี๋ยวจะส่งเสียเลี้ยงดูอย่างดี คือถึงเวลาเนี่ยส่งเรียนปวชด้วยนะฮะ
ใช่ก็เหมือนที่เจ๊กั้งพยายามจะชี้แจงไงคะว่ารักฟ้าเหมือนลูกส่งเสียเรียนหนังสือ

แล้วเขาก็อ้างว่าเหมือนฟ้าเกเรไม่ปฏิบัติตามคำสั่งก็เลยทำโทษ
เลยไม่ให้เรียนแล้วให้ออกมาเลี้ยงหมงเลี้ยงหมามาทำงานอยู่ที่บ้าน ค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยคุณแม่ของน้องฟ้าเสียชีวิต พี่ชายก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพ ฟ้าอายุเพิ่งสักสิบห้า สิบหกอะสิบหก สิบเจ็ดประมาณเนี้ย
ก็เลยรู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยคือมีเจ๊กั้งที่เป็นคนคอยดูแลคอยเลี้ยงดูให้ข้าวให้น้ำเขาอยู่ใช้อะไรทำหมด เวลาก็ผ่านมาเรื่อย
คือเวลาพี่ชายเนี่ยคือจรเข้ามาเยี่ยมฟ้าเนี่ยเห็นน้องบาดเจ็บเนี่ยแรกแรกเนี่ยมันเจ็บไม่เท่าไหร่
อืม ใช่ น้องก็บอกรถล้มบ้าง อุบัติเหตุบ้างอะไรบ้างด้วยความ เกรงใจเจ๊กั้งหรือว่ากลัวเจ๊กั้งก็แล้วแต่ว่าเป็นผู้มีบุญคุณของเขาจนกระทั่งเนี่ยแหละปีหกสี่เนี่ย น้องฟ้าโดนหนักเหลือเกิน
จนกระทั่งพี่ชายเขาบอกไม่ไหวแล้วเขาเลยหาทางพาน้องฟ้าออกมา
นี่ฮะจนถึงวันนี้เหมือนที่เราคุยกันมาตลอด
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับน้องฟ้าแล้วก็พี่ชายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
พี่ชายแล้วก็น้องฟ้าเนี่ยขอบคุณคนไทยทุกคน
ที่เห็นเรื่องราวขอบคุณไทยรัฐทีวี
ทีมข่าวของเราที่ช่วยนำเสนอช่วยเป็นสื่อกลางให้
ขอบคุณสื่อทุกสื่อ พี่หนุ่มกัญชัยก็ช่วยตั้งแต่ต้น
นี่นะฮะ ตอนนี้เนี่ย น้องฟ้าบอกว่า
อยากขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือมาตลอด
ไม่มีอะไรมากกว่านี้จริงมากกว่าคำว่าขอบคุณ
ต้องขอบคุณอย่างเดียว ต้องขอบคุณครับผม
คงทำอะไรไม่ได้มากก็ได้แต่ขอบคุณแล้วครับ
ต้องขอบคุณทุกฝ่าย ที่ช่วย
ถนัดอะไรถนัดแนวไหนถ้าถ้ามีอาชีพอะไรอย่างนี้
รู้เลยครับเพราะใช้ชีวิตอย่างนี้มานาน
ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อ
นี่คุณชมพู่สรรพัฒน์ไปคุยด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็ดูท่าทางน้องฟ้าดูสบายใจขึ้นนะ

ส่วนเรื่องการรักษาอาการต่างเนี่ย
คุณจรพี่ชายของน้องฟ้าบอกว่า
เดี๋ยวก็จะเริ่มทำทันทีนั่นแหละ
นะก็ปรึกษาคุณหมอทำอะไรได้ก่อน

ต้องรักษาแผลสดตามร่างกายแล้วก็ใบหน้าเนี่ย

ขั้นตอนจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีแต่สิ่งที่กังวลที่สุด
ก็คือบาดแผลที่อวัยวเพศของน้องชาย
เพราะว่าถูกตีจนแบบบวมช้ำหนัก
ซึ่งคุณหมอบอกว่าต้องระวังเรื่องการติดเชื้อฮะ
ทีนี้ค่ะบาดแผลต่างทั่วตัวที่เกิดขึ้นกับน้องฟ้าเนี่ยนะคะ
อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าน้องฟ้าเนี่ยก็จะพบคุณหมอแล้วครับ
มีคุณหมอที่จะช่วยเหลือดูแลปรับใบหน้ารูปร่าง
แก้ไขปัญหาบาดแผลต่างให้กับน้องฟ้า
คือพี่หนุ่มกัญชัยก็ได้มีการเชิญคุณหมอไปออกรายการโหนกระแส
แล้วก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือน้องฟ้า

คุณหมอสุรินน่าเจริญจิตค่ะหรือว่าหมอแชมป์นะคะ
คุณหมอท่านนี้นะคะเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งและเสริมสร้างโรงพยาบาลศัลยกรรม
ก็ไปคุยในรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มกับน้องฟ้าเลย
ก็ประเมินแนวทางในการรักษาเบื้องต้นเนี่ยนะ
คุณหมอบอกว่าต้องนำตัวน้องฟ้าไปเอ็กซาเรย์
อันดับแรกเลยหูของน้องฟ้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คุณหมอบอกว่าเมื่อรักษาแล้ว
ก็จะไม่ได้เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เต็มที่ที่สุดทำได้ดีที่สุด

คุณหมอบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่า
หูของน้องบาดเจ็บถึงขั้นไหน
ผิวหนังเนื้อเยื่อหรือโครงสร้างหรือกระดูกอ่อน
ก็ต้องไปหากระดูกส่วนอื่นของร่างกายมาทดแทนที่ใบหู
ส่วนคิ้วโครงหน้า
ต้องรักษาอาการบาดเจ็บอาการบวมค่ะแล้วค่อยเริ่มต้นขั้นตอนการทำศัลยกรรม
อาจจะต้องเริ่มจากตรงไหนเริ่มจากกรามก่อนเลย ครับ
กรามที่เบี้ยวอะนะคะแล้วหลังจากนั้นค่อยไปทำฟันนะคะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีดีตอนเนี้ยจะไปทำฟันได้เลย อ่า
ขอรักษากรามก่อนเพราะว่ากรามเบี้ยวอยู่ ครับ
แล้วค่อยไปทำฟันค่าทำฟันประมาณสองแสนบาท
ส่วนริมฝีปากค่ะที่เป็นแผลเยอะเลยนะคะ
ตรงเนี้ยต้องเน้นดูแลรักษาเป็นพิเศษ มือ กระดูกที่หัก
ก็ต้องรักษาจนประสานเพราะว่ามือน้องก็ผิดรูปนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูมือค่ะเราอาจจะไม่ค่อยได้ซูมเข้าไปที่มือของน้องฟ้านะ
เราจะเห็นแผลเยอะคือที่ปากที่หูแล้วก็เราก็จะพูดถึงเรื่องของอวัยวะเพศ
อันนี้ชัดเลย มือค่ะผิดรูปแบบนี้คือกระดูกมันผิดรูปไปหมดอะ
โอ้โหส่วนอวัยวะเพศที่ฉีกขาดคุณหมอบอกว่ารักษาได้ค่ะ
รักษาได้ขออนุญาตเปรียบเทียบแบบนี้นะคะถ้าเปรียบเป็นกล้วยหอม ครับ
เนื้อที่แตกออกมาจากเปลือกเนี่ยก็ต้องรักษามันคล้ายกับคนไข้ที่ไปฉีดเพิ่มขนาด
ปลอกด้านนอกแตกเนื้อด้านในมันปลิ้นออกมาก็ต้องใช้การผ่าตัดศัลยกรรมช่วยได้อันนี้ขออนุญาตเปรียบเทียบในเชิงการแพทย์นะคะ แล้วก็ต้องรักษาแผล เบื้องต้นน้องฟ้ายังปัสสาวะได้ค่ะ อืม ครับ ครับ
คุณหมอบอกว่าสิ่งเร่งด่วนคือมือกับปากนะคะเพราะว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก
ต้องดูแลให้ก่อนเลยครับแล้วต้องตรวจร่างกายประเมินแนวทาง
วางแผนการรักษาอย่างรัดกลุ่มน้องฟ้าจะได้ไม่ต้องผ่าตัดบ่อยไงคะ
จะดูแลค่าใช้จ่ายจนหายดีน้องฟ้าจะไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยค่ะ
น้องฟ้าก็ขอบคุณพี่หนุ่มกัญชัยขอบคุณคุณหมอขอบคุณทางคลินิกนะคะ
น้องฟ้าบอกไม่กลัวการผ่าตัด แต่ก็ไม่ได้หวังว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืมน้องฟ้าบอกว่าขอแค่หน้าตาไม่น่ากลัวอยู่ในสังคมได้เป็นปกติก็พอ
ดูสิคะน้องฟ้าบอกขอให้หน้าตาผมแค่ไม่น่ากลัว
ครับ ให้อยู่ในสังคมได้ไม่ได้หวังว่าจะให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม
ทุกคนเป็นแรงใจให้ฮะ ใช่ค่ะแล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมาก
ซึ่งก็เป็นการตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจขอถ่ายทอดไปก็แล้วกัน
คือคุณผู้ชมบอกว่าเข้าใจนะว่าเพื่อนบ้านหรือคนที่อยู่แถวบ้านของเจ๊กั้งอะ
เห็นเหตุการณ์มานานเนอะหลายปีเหมือนกันเข้าใจว่าคงไม่กล้าจะเข้าไปช่วยไม่กล้าจะเข้าไปยุ่ง
แต่อย่างน้อยก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้บ่อยหน่อยทีหน่อยไม่อยากให้ปล่อยมาเป็นระยะเวลายาวนานแบบนี้
เผื่อจะมีกรณีอื่นคล้ายกับน้องฟ้า ฝากถึงเจ้าหน้าที่ด้วยฝากถึงตำรวจด้วยนะคะ ครับ
หลายครั้งที่น้องฟ้าหนีออกจากบ้านไปเจ้าหน้าที่เจอ ตำรวจเจอแต่เจอในลักษณะที่น้องฟ้าก็มีอาการบาดเจ็บแล้วนะคะ
มีบาดแผลเต็มตัวแล้วอะค่ะแต่พอน้องฟ้าบอกเออกลับไปด้วยความกลัวจะกั้งกลัวอย่างเงี้ยอืม
ก็ปล่อยกลับไปแต่ไม่ตามผลต่อว่าปล่อยกลับไปอยู่กับเจ้านายคนเดิมไปอยู่กับญาติคนเดิม
แล้วเขาเป็นยังไงต่อก็ควรจะต้องตามเรื่องต่อนิดนึง เผื่อมีกรณีอื่นคล้ายกับน้องฟ้าอีกนะคะ ครับ อ่า
แต่วันนี้ก็ถือว่าพ้นขุมนรกมาแล้ว นะ ใช่ค่ะ

อืม